ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนคนละม้วนอีกแล้วนะ
สำหรับเรื่องราวของคุณไทยเอกพันธ์นั่นเอง
บอกว่าจะอย่าขาดกับภรรยา
ฝั่งภรรยาเองเนี่ยบอกเลยว่าฉันไม่ได้คิดจะหย่าเลย

แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยยืนยันว่าเตรียมจะอย่าขาดจากภรรยา
ขณะที่ฝ่ายหญิงเนี่ยโต้เลยบอกว่าไม่มีการเลิกราใดทั้งสิ้นค่ะ
ล่าสุดเนี่ยโลกออนไลน์ก็ยังมีการแชร์ข้อความ

เข้ามาโพสต์ในเฟซบุ๊คของลูกสาวนะคะใจความทำนองอย่างนี้
พ่อเสียใจที่ไปยกลูกสาวให้คนไม่ดี
พาลูกไปเรียกคนอื่นว่าแม่
ผู้หญิงคนนั้นก็ไร้อย่างอายเอาเงินมาหลอกล่อ
เที่ยวแย่งผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้ว

เวรกรรมมีจริงจะต้องได้รับกรรมแน่
อันนี้อ่านตามที่คุณพ่อได้โพสต์ไว้นะคะ
เข้ามาแสดงความคิดความเห็นเยอะเลยทีเดียว
รวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับภรรยา
ของนักแสดงชื่อดังกันเป็นจำนวนมาก

ภรรยาเองก็แชร์ข้อความของคุณพ่อของเธอเหมือนกัน
และโพสต์ว่าเธอเสียใจที่ทำให้พ่อร้องไห้
และกราบขอขมาที่พาผู้ชายคนนี้เข้ามาอยู่ในวงตระกูลค่ะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ติดต่อไปยังไทยเอกพันธ์นะคะ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เนื่องจากว่าติดงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ
โอ้เป็นประเด็นค่อนข้างแรงหนังคนละม้วนอย่างที่คุณว่าจริง ๆ นะคะ
ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับครอบครัวนี้

ต้องรอต่อปูเสือรอกันยาวได้เลย
แต่ว่าคบกันมานานเนาะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆด้วยนะคะ